คุณผู้ชมคะวันนี้เข้าสู่วันที่สิบเก้าแล้วนะคะ
สำหรับคดีฆ่าฝังดินคุณสุชาติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระบี่นะคะ
คือตำรวจเนี่ยโดยเฉพาะพันธ์ตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะคะ

ท่านลงไปสั่งการกำกับดูแลคดีนี้ด้วยตัวท่านเอง
ตำรวจบอกว่าตอนนี้คดีมันงวดเข้ามาทุกขณะแล้ว อืม
คนเนี่ยคุณผู้ชมแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ
ตำรวจบอกว่าเชื่อว่าทำเป็นขบวนการตอนนี้ออกหมายจับไปแล้วสี่
มอบตัวหนึ่งก็คือบังสัน
พยานเนี่ยค่อยเข้ามาปรากฏเรื่อยล่าสุดค่ะ
ตำรวจไปรวบตัวบังตั้มซึ่งบังตั้มเนี่ยเป็นญาติกับบังฟิศ
เชื่อว่าบังตั้มเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับการเสียชีวิตของเสียสุชาติในครั้งนี้ค่ะ
สุดท้ายรวบตัวบังตั้มได้นะคะบังตั้มเป็นใครและมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดีฆ่าสังหารฝังดินเสียสุชาติ
ค่อยลำดับไล่เลียงกันไปนะคะแต่นี่คือเป็นนาทีที่ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรภาคแปด
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่แล้วก็ตำรวจโรงพักอ่าวนางนะคะ
ปิดล้อมห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยเขาไปทราบมาว่าบังตั้มซึ่งเป็นญาติกับบังฟิตเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไปร่วมขบวนการฆ่าเผาดินเสียสุชาติด้วยนะคะ
ในตั้มหรือว่าบังตั้มเนี่ยมาพักอยู่ตรงนี้มาเช่าอาศัยอยู่นะคะแล้วเตรียมที่จะหลบหนีค่ะ
หลังจากที่บังตั้มเปิดประตูออกมาให้เจ้าหน้าที่ได้พบนะฮะปรากฏว่าในห้องเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
อยู่ในห้องพักด้วยซึ่งพ่อบังตั้มบอกว่าลูกไม่ได้หนีนะคะแต่ลูกเนี่ยไปหาโบเด็กโบเด็กก็คือแฟนสาว
เบื้องต้นบังตั้มปฏิเสธบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นกับการก่อเหตุดังกล่าว ตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ
ประวัติของบังตั้มไปตรวจสอบนะคะพบว่าบังตั้มเคยต้องโทษคดียาเสพติดแล้วก็พ้นโทษมาช่วงต้นปีที่ผ่านมาถูกจับอีกครั้ง
มีนาคมในคดีอาวุธปืนค่ะนะคะต่อมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้บังตั้ม ถูกระบุว่าเป็นผู้ร่วมฆ่าเสียสุชาติ
แต่บังตั้มยังไม่ถูกตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับนะคะ
ตอนนี้หมายจับออกมาแค่สี่คนเท่านั้นนะคะเดี๋ยวต้องดู
บังตั้มเนี่ยว่ายังไงหลังจากที่ตำรวจสอบปากคำแล้ว
ทีนี้ข้อมูลที่น่าสนใจอีกหนึ่งชุดค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย
ตำรวจเชื่อแบบนี้ว่ามันมีขบวนการทำเป็นขบวนการสำหรับ
การฆ่าเสียสุชาติเพราะฉะนั้นขบวนการเนี่ยตำรวจแบ่ง
เป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือผู้ต้องหาที่ถูกออก

ส่วนกลุ่มที่สองพยานเมื่อวานนี้

ก็คือเด็กเลี้ยงวัวที่อ้างบอกว่าบังฟิศเนี่ย
รถของเสียสุชาติ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ ครับ
ได้รับแจ้งจากนายสุมิตรรักโอหรือว่ากำนันเฉื่อยนะคะ
เป็นกำนันตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
คือก่อนหน้านี้กำนันบอกว่าลักษณะคือเหมือนบังฟิศจะขอเข้ามอบตัว
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มอบตัวนะคะ
ล่าสุดกำนันเฉื่อยมีข้อมูลใหม่ออกมาอีกแล้วค่ะ
กำนันเฉื่อยบอกกับเราบอกว่ามีพยานปากสำคัญสามคน
ขอให้เขาพาเข้ามอบตัวกับตำรวจ

ไปเจอกับสามคนนี้สามคนนี้ยังไม่ได้ถูกออกหมายจับนะคะ
แต่ขอเข้ามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
คนประกอบด้วยบังเมษอายุ ยี่สิบหก ปี
บังบาสหรือบังบัตรอายุยี่สิบเอ็ดปี
บังรุษอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สามคนยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่บังฟิศกับพวกฝังกลบรถเก๋งเสียสุชาติในสวนปาล์ม
แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารเสียสุชาตินะคะ
ย้อนกลับไปเขาเล่าให้เราฟังแบบนี้สามพฤษภาคมวันที่เสียสุชาติโดนฆ่า
สักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันเกิดเหตุค่ะ
บังเมฆบอกกับตำรวจบอกว่าเขาไปซื้อน้ำแข็งที่หน้าร้านขายของชำของบังฟิศ
บ้านของบังฟิศเปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็รับซื้อเศษยางด้วยเนี่ยนะคะ
จากนั้นบังฟิศได้เอ่ยปากขอให้บังเมฆช่วยเหลือไปช่วยกลบดินฝังวัวสามตัวในสวนปาม
ทีนี้ด้วยความที่แหมรู้จักกันแล้วก็ บังฟิศเนี่ยก็เคยว่าจ้างให้ช่วยเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็อะตามไปที่หลุมค่ะพอไปถึงที่สวนปามสวนปามเนี่ยไม่ไกลจากบ้านบังฟิศนะคะ
ห่างกันสักประมาณสองร้อยเมตรนี่ค่ะคุณผู้ชม พอไปถึงที่หลุมนะไปพบว่าหลุมตรงนั้นเป็นหลุมขนาดใหญ่ ครับ
เขาก็ถามว่าไหนวัวซากวัวที่จะให้ฝังกลบเนี่ยคือถามบังฟิศกลับไปนะนายเมธถามแบบนี้
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือซากรถเก๋งที่ถูกเผาอยู่ในหลุมนะฮะ
แล้วมีดินกลบแล้วบางส่วน ถามบังฟิศว่ารถเก๋งอะรถเก๋งอะไรทำไมต้องฝังกลบ
บังฟิศบอกกับบังเบเมฆมาบอกว่ารถเสียนำมาฝังกลบส่วนบังบาสบอกว่าวันเกิดเหตุนะอีกคนหนึ่งแล้วนะ
ได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งก็เลยวิ่งออกมาดูพบว่าบังฟิศเนี่ยกำลังยืนคุยกับบังเมฆ
ฟิศก็เลยหันมาขอเอาอีกแล้วเหมือนเดิมขอให้มาช่วยช่วยกลบดินฝังวัวสามตัวเหมือนกันค่ะ
ส่วนบังรุษอีกคนหนึ่งที่ขอมอบตัวนะคะบังรุษเล่าบอกว่าเห็นกลุ่มคนเนี่ยเดินเข้าไปที่สวนปาล์มก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปดูด้วย
ก็เห็นว่าบังเมฆกับบังบาสเนี่ยยืนอยู่กับบังฟิศแล้วก็พวก กำลังใช้จอบเนี่ยกลบหลุมอยู่
บังฟิศก็เลยเรียกให้บังรุษเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเหมือนกับสองคนแรกนะคะครับ
พยานทั้งสามคนให้การตรงกันแบบนี้แล้วก็บอกว่าได้ช่วยกลุ่มของบังฟิศเนี่ย
ใช้จอบกลบดินค่ะตั้งแต่เวลาสักประมาณหกโมงเย็นของวันที่สามพฤษภาคม
ไปจนถึงเที่ยงคืนจนเสร็จหลังทราบข่าวการเสียชีวิตของเสียสุชาติ
ไม่มีใครกล้าออกมาพูดอะไรเพราะหนึ่งกลัวและสองเกรงใจบังฟิศ
ยืนยันบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังแต่อย่างใดนะคะ
สุดท้ายแล้วตัดสินใจติดต่อกับกำนันเฉื่อยขอให้ให้กำนันเฉื่อยเนี่ย
พามามอบตัวกับตำรวจนะคะ สรุปแบบนี้คุณผู้ชมคดีนี้นะคะ อืม
มีผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่เข้ามอบตัวแล้วแล้วก็ตำรวจกันไว้เป็นพยาน
จากบังเมษบังบาสบังรุษสามคนล่าสุดที่เข้ามอบตัว
ก็มีคนเลี้ยงวัวก่อนหน้านี้ที่เป็นคนไปซื้อน้ำกรดค่ายาง
แล้วก็นายสมหมายนามสมมุติคนขับรถแบ็คโฮคันเล็กสีแดง
ที่ช่วยกลบหลุนฝังดินรถของเสียสุชาติ
ส่วนคนที่ตำรวจจับกุมได้แล้วล่าสุดนะคะบังบัตบังตั้มนะคะ
บังตั้มเนี่ยก็คือเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่ง
ว่าน่าจะเป็นผู้ร่วมขบวนการสังหารเสียสุชาติ
ส่วนบังสันก็คือเป็นคนที่ออกหมายจับ
ตำรวจออกหมายจับแล้วก็มามอบตัวแล้วนะคะ
ตอนนี้มีผู้ต้องหาสำคัญอีกสามคนที่ยังคงหลบหนีนะคะ
นั่นก็คือบังฟิศบังหลีบังหนีสามคนนี้ยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
คนเนี่ยเขาติดต่อขอมอบตัวนะคะแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มานะยังไม่มาพบตำรวจ

ว่าจากข้อมูลคดีนี้ที่ตำรวจเขาสืบเขาสาวจนขณะนี้นะ
คาดกันว่ามีผู้ร่วมเกี่ยวข้องกับผู้ร่วมเกี่ยวข้องนะ
แต่จะลงมือฆ่าเนี่ยกี่คนนะเดี๋ยวว่ากัน
ผู้เกี่ยวข้องน่าจะถึงยี่สิบคนครับ
ใช่บางคนก็ถูกหลอกมาใช่ไหมครับ

แต่สุดท้ายเป็นรถเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ารถอะไรไงฮะ